ข่าวความเชื่อกลุ่มที่แล้วใช้คำว่ากลุ่มเพราะว่ามีหลายข่าวนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของงูจงอางคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะดูไม่ทันเนี่ยนะคะ
ดูบ้านเลขที่กันไม่ทันเนี่ยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีสร้างสารครอบตะเคียนกันสักหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าทำไมจะต้องสร้างล่ะเพราะว่าคนที่มีโชคมีลาบ
จากการไปขอเรื่องของโชคของลาบที่จุดนี้นะคะเขาประสบความสำเร็จ
ขอได้ก็ต้องกลับมาสร้างให้เขา อ่าใช่ค่ะไปสร้างศาลาครอบนะคะ
ต้นตะเคียนอายุกว่าหนึ่งร้อยปีเนี่ยนะคะชาวบ้านจำนวนมากค่ะ
เขาแห่ไปไหว้ขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนนี้นะคะอยู่ภายในวัดดอนกว้าง
อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ต้นตะเคียนต้นนี้ความยาวสิบเจ็ดเมตรค่ะ
เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะสองเมตรกับอีกสิบเซนติเมตร
สร้างความมือฮามากเพราะว่าต้นตะเคียนต้นนี้ให้โชคแก่ชาวบ้านค่ะ
เขาบอกถูกรางวัลยกหมู่บ้านมาแล้วงวดที่แล้วนี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยนะคะ
ในรานใยไม้เป็นผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าไปพบต้นตะเคียนอยู่ในลำห้วยแม่สิน
วันวาเลนไทยพอดีเลยค่ะสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็เลยเชิญมาไว้ที่วัดผู้เท่าผู้แก่บอกว่า
ต้นตะเคียนนี้อายุกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วแหละ
ส่วนเลขเด็ดที่ชาวบ้านได้จากการขูดค้นหาในงวดนี้เนี่ย
บอกไม่ได้จริงจริงนะคะซึ่งหากถูกรางวัลก็ถือจะเป็นเรื่องดีนะคะ
เขาบอกว่าถ้าถูกเยอะกว่านี้นะตอนนี้ก็สมทบเงินแล้วล่ะ
สมทบทุนก่อสร้างสาลาครอบต้นตะเคียน
แต่อยากให้คนถูกมากกว่านี้จะได้สร้างเร็วเสร็จเร็วนะคะ
ต่อกันเลยนะคะพาไปที่วัดสว่างอารมณ์
ไม่ใช่ที่นครชัยศรีนครปฐมนะคะ
แต่นี่เป็นวัดสว่างอารมณ์วรวิหารหรือวัดจวน
สวรรคโลกสุโขทัยชื่อเขาเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคึกคักและคลาคล่ำไปด้วยศิษยานุสิตของหลวงพ่อนะคะ
ไปร่วมงานบุญกันงานทำบุญวัดอายุวัฒนมงคล
พระครูพิสารสิริวัตรเป็นเจ้าอาวาสค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคก็เอาเลขมงคลไปหาซื้อลอตเตอรี่แบบนี้นะคะ

อันนี้ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเราบอกกันได้เลขสองห้าค่ะคุณผู้ชม
มันไปตรงกับวันจัดงานทำบุญอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ
พ่อแล้วก็มีเลขสองหนึ่งซึ่งหลวงพ่อเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสมายี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
รวมถึงหาซื้อเลขห้าเจ็ดห้าแปดหกสามด้วยจ้า อืม
อีกหนึ่งจุดไม่ไปไม่ได้ค่ะไม่ไปนี่ผิดมากเลยนะคะ
เกาะคำชโนธวังนาคินค่ะในอำเภอบ้านดุงอุดรธานีนะคะ
คือจุดนี้นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ลาวกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาเนี่ยนะคะนักเสี่ยงโชคเองเข้าไปจุดนี้
ก็ไปร่วมพิธีบวงสวงไปแก้บนไปทำพิธีเปิดรับเปิดทรัพย์รับโชคอะไรกันคึกคักเลย
เมื่อวานนี้ค่ะมีพี่น้องชาวลาวนะคะข้ามฝั่งมาเลยนะคะ
เที่ยวที่เกาะคำชโนธแล้วก็ถือโอกาสทำพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคด้วย
และนอกจากนี้นะคะพอเปิดทรัพย์รับโชคก็ต้องไปพิสูจน์ซิ
รับโชคโชคจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็คือไปส่องหน่อยขันน้ำมนต์ค่ะ
พี่น้องชาวลาวบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนนะมันขดไปขดมาดูคล้ายกับตัวเลข
ไม่ต้องบอกแล้วนะคะชัดขนาดนี้เนี่ยนะคะ
นักเสี่ยงโชคชาวไทยก็เห็นเช่นเดียวกันเป็นตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ
ต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์อันนี้ของแท้ของจริงแล้ว
สว่างอารมณ์ที่นครชัยศรีนครปฐมนะคะ
โอ้โหคุณคะไปกันแน่นวัดแบบนี้เพราะของเขาดีจริง
ไปกันที่จุดนี้เลยค่ะตาทองนิ้วรายบนสาราการประเรียนนะคะ
เขามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่าแม่นนักแม่นหนา

คุณสุรสักพลากุลอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นพนักงานบริษัทเล่าบอกว่า
มาที่วัดเนี่ยหลายครั้งแล้วนะผ่านมาทีไรก็รับโชคทุกครั้ง
จะบอกว่าถูกรางวัลห้างวดติดกันแล้วจ้า
ก็จบให้จบที่นั่นเลยซื้อลอตเตอรี่ที่นั่นเลยนะคะ
แล้วถามว่างวดนี้เขาหาเลขอะไรกัน
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายบอกแล้วเขาหาเลขนี้กันจริง
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายถ้าโรสลินไม่บอกนี่สิโรสลินจะตายนะ
คุณผู้ชมงวดนี้เขาหาเลขแปดสี่เจ็ดกับเลข๖
เขาบอกว่าเขาเห็นจะเห็นอะไรไม่รู้

แต่รู้ที่แน่คือเกลี้ยงแผงแล้วจ้

แล้วแต่คนจะดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็ตามนั้นแหละค่ะ
ปิดท้ายกันที่อำเภอชายโยอ่างทอง
นี่แหละเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเสี่ยงเซียมสีนะขอเลขเด็ด
แล้วก็ถูกรางวัลต่อเนื่องคุณห้างวดแล้วอยู่ใกล้จุดนี้
ก็ได้โชคจากจุดนี้ค่ะห้างวดแล้วซึ่งในงวดนี้
เธอก็มาขอเลขเด็ดเหมือนเดิมนะคะเสี่ยงเซียมซีได้เลข
อันนี้ที่เธอได้นะคือที่เธอได้นะเขาเสี่ยงเซียมซีได้เนี่ย
กันเป็นแถวเลยก็คือซื้อตามคุณพี่คนนี้ไปเลยนะคะก็รอลุ้น
ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะสมหวัง
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเราจะรวยไปพร้อมกัน

ดิฉันมีรางสังหรณ์ว่าดิฉันจะได้ยืมเงินคุณ